มาแล้วเหรอไหนน่ารักนะ
รัฐเอานะคอยดูต่อไปนะเราก็คบเขาอยู่แล้วล่ะ

ใครจะว่าอะไรผมก็เฉยๆผม แต่ผมก็ทำของผมไป แล้วตอนหลัง
หลายเรื่องนะหลายเรื่องก็ทำมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกหลายเรื่องมันต้องมีการวิวัฒนา
ทำให้ทันทำให้ไว เดียวกันเราต้องไม่ทอดทิ้งคนที่มีรายได้น้อยไง

ต้องเป็น สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์

ผมพูดถึง สี่จุดศูนย์ แล้วแล้วผมไม่สนใจ

ถ้าไอ้นี่มันดีมันรายได้ประเทศมันสูงขึ้น
เท่าสามเท่าชาวนาก็ต้องดีขึ้นดิ

เขาก็ต้องดีขึ้น เพราะทำงานทุกคนต้องร่วมมือ

มันไม่มีอะไรยากหรอกถ้าเราทำแบบนี้ไปได้หมด

กันนั่นแหละใช่ไหม แล้วเขาก็ได้แค่นี้แหละเงินเดือนเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ถ้าขยันก็ไม่ได้เงินเพิ่ม มีแต่จะถูกลดเงินเดือนถ้าไม่ขยัน
ใช่ไหมแต่ถ้าทำการเกษตรถ้าขยันและใช้เทคโนโลยีบ้าง
มันก็โอเคมันต้องดีขึ้น เดี๋ยวผมจะให้เขาสรุปให้ดูนะ
ว่าถ้าเขาปลูกข้าวแบบนี้เขาจะมีกำไรเท่าไหร่
หลายพื้นที่เขาทำแล้วนะแต่ในปัญหาเรามันอยู่ที่หนี้สินไง
ที่ชาวนาแล้วถามว่าใครจะแก้ได้ถ้าเราไม่เริ่มแก้จากตัวเราเองด้วย
อะไรก็เป็นไปไม่ได้หมด ถ้าไม่มีระยะที่หนึ่งสองสามนะ
สั้นให้ได้เร็วที่สุดขณะเดียวกันท่านเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้ว ทำไมไม่เอาเปรียบเทียบแบบนี้ จะมาบอกว่าผมโมผมคุยผมฟุ้งอยู่แบบนี้ ผมพูดในสิ่งที่ผมกำลังทำไอ้โวนี่คือพูดในสิ่งที่โมไม่ได้ทำ ต่างกันนะศัพท์เนี่ยเปิดดูพจนานุ
ผม โอเคสวัสดีขอบคุณ